คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้น่าตกใจเหมือนกันนะครับ
เพราะว่ามีพระท่านมรณภาพอยู่หน้ากุฏิ

ถ้าคนไปเห็นสภาพของท่านก็คิดว่าท่านถูกทำร้ายร่างกายถูกฆ่าหรือเปล่านะฮะ

คุณผู้ชมฮะเนี่ยเหตุการณ์ที่พระท่านมรณภาพอยู่หน้ากุฏิ
แล้วก็ตำรวจภูทรเมืองตราดพร้อมแพทย์
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบศพของพระซึ่งมรณภาพที่หน้ากุฏิ
ในวัดลำดวนที่ตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองตราดนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นกุฏิปูนสองชั้น
ชั้นสองหน้าห้องด้านซ้ายสุดเนี่ยพบศพของพระคงคาเกิดมณีท่านอายุห้าสิบห้าปีนะครับ
สภาพศพคว่ำหน้าลำตัวพาดอยู่บนที่นั่ง

มือขวากำสายไฟกระติกน้ำร้อนไว้หนึ่งเส้น
ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบบาดแผล

ไม่พบบาดแผลไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
แต่ว่ามีเลือดออกจมูกออกปากฮะ
ทีนี้ลูกชายของพระคงคาที่มรณภาพนะฮะ
เปิดเผยบอกว่าพระคงคาท่านบวชได้ประมาณห้าพันศา
ที่วัดแห่งหนึ่งในตำบลตะกางที่อำเภอเมืองตราด
แล้วก็ย้ายมาจำพรรษาที่วัดลำดวนแห่งนี้

แต่พ่อมีโรคประจำตัวเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย
ตรวจพบมาประมาณ๑ปีที่ผ่านมานะครับ
ก็เดินทางมารักษาหลายที่แต่อาการไม่ดีขึ้น
มีอาการขาบวมตัวบวมเดินไม่สะดวก
และครั้งสุดท้ายที่พบก็คือช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่งเมื่อคืนนี้เองนะครับ
ทีนี้เขาเดินขึ้นไปปิดน้ำ
เห็นพระคงคาหรือว่าพ่อนอนอยู่ภายในกุฏิ

กระทั่งช่วงเช้ามีหลวงตาซึ่งเป็นพระที่วัด
วิ่งมาบอกว่าเห็นพระคงคานอนคว่ำหน้า
มีเลือดไหลนองเต็มพื้นอยู่หน้ากุฏิ
ทีนี้ลูกก็เข้ามาดูก็พบว่าพ่อมรณภาพแล้ว
ก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะครับ
เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบเบื้องต้นในที่เกิดเหตุ
อย่างที่บอกไปไม่พบร่องรอยการต่อสู้
ไม่มีบาดแผลจากการถูกทำร้าย
เลือดที่ออกปากและออกจมูกน่าจะเกิดจากโรคประจำตัว
คือมะเร็งตับระยะสุดท้าย
แล้วก็เลือดเหล่านั้นเป็นเลือดผสมน้ำในร่างกาย
ของผู้ป่วยที่ถูกขับออกมาหลังจากเสียชีวิต
ทางญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายการมรณภาพนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มอบร่างให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะฮะ
ช่วงนี้มีข่าวพระถูกทำร้ายร่างกายพระถูกฆ่าอะไรเนี่ยนะฮะ
เราก็กลัวว่าจะเป็นเหตุการณ์แบบนั้นอีก